แก่งกระจานเนี่ยป่ายังสมบูรณ์อยู่นะ

แต่ดูแล้วเนี่ยนะครับมันถูกขย่ำมา
เจ้าหน้าที่เห็นเจ้าหน้าที่อุทยานก็กั้นพื้นที่เอาไว้
เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวจะรักษามันปรากฏว่า
มันหนีไปมันหนีเข้าป่าไปคราวนี้ต้องไปตาม
อยู่นี่

บาดเจ็บเขาจะช่วยมึงมึงยังมาจะสู้เขาอีก

นี่คือเสียงของเจ้าหน้าที่หน่วย
พิทักษ์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเพชรบุรี
ครับคุณผู้ชม เสือดาวตัวเป็นๆแล้วไหมเห็นอยู่ห่างแค่เนี้ยเนี่ยครับห่างแค่นี้มัน ครับ

เหมือนกับมาขอความช่วยเหลือสิบเอ็ดโมงเช้าครับ

มันมีแผลที่หลังครับแล้วคาดว่า
น่าจะเกิดจากการต่อสู้แย่งคู่เพื่อผสมพันธุ์ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ปิดกั้นพื้นที่ป้องกันอันตรายนะ
คือก็ป้องกันนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
แล้วก็แจ้งสัตวแพทย์ประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่๓
ที่เพชรบุรีเนี่ยให้มาช่วยหน่อยมาทำแผลให้มันหน่อย
แต่หลังจากมันเข้ามาหลบอยู่ใต้อาคารอุทยานครับ
ไอ้เสือดาวมันหนีฮะกลับเข้าป่าไปตะเลิศเข้าไปนะครับ
แผลยังไม่ได้ ทำเอา ล่ะ ตอนนี้เจ้า หน้าที่ก็ต้องเตรียมไปตามตัวมันนะครับบาดเจ็บเขาจะช่วยมึงมึงยัง มาจะสู้เขาอีก
จะเอาตัวมันมาทำ แผลครับ เสือดาวแก่งกระจานเพชรบุรีครับ ผอมโซขนาด นั้นแล้วนะ